คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาใส่แฟชั่นกันสักหน่อยนะคะสำหรับคุณแพงขวัญข้าวค่ะ
ชื่อว่าแบรนด์ขวัญข้าวโด่งดังมากๆเลยแบรนด์นี้นะ
ดังแพงด้วยอยากซื้อใส่เหมือนกัน

เป็นสปอนเซอร์ยินดีนะคะ
แฟชั่นโชว์สุดอลังการเลยคุณผู้ชม
โดยมีพี่น้องในวงการนะคะมาร่วมงานมากมาย
มีเหล่าเซเลบิตี้ด้วยนะคะมาร่วมชมโชว์กันอย่างคึกคักทีเดียว

เราก็เลยขออดถามไม่ได้จริงว่า
เมื่อไหร่นะคะเราจะได้ยินข่าวดีเรื่องมีทายาทของเธอกันจะบ้างนะคะ
เพราะว่าอะไรเธอแต่งงานมาตั้งนานแล้วคุณนะคะ
แพงเลยค่ะยอมรับว่าคุณพ่อสันติเสวดพิมลเนี่ยถามถี่ยิบเลยนะ
แต่ว่าปีนี้ค่ะเบบียังไม่มา

ไม่มีเลยอะ คนก็จะถามหลังจาก

ก็เป็นคำถามที่เจอวันละสิบคน
สงสัยงานเยอะไปก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อไป
ไม่รู้เดี๋ยวนี้คนมีลูกยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ ยเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มแบบจริงแบบว่าให้ แต่ว่าเราไม่ได้คุมไม่ได้อะไรค่ะ
มันเป็นจำเป็นต้องแบบว่าคุณพ่อเริ่มบังคับแล้วคือน้องแหวนปวลิสาเจอแพงบอกว่าแหวนก็หาสามีก่อนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นมีสามีเมื่อไหร่พี่แพงคงมีลูกอะไรอย่างงี้ นี่ไงคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้ค่ะลุยงานเรื่องลุยงานกันก่อนละกันนะ คะ ส่วนลูกตอนนี้ ค่ะ
เปิดอู่แล้วจ้าเดี๋ยวเราเราลุ้นกันนะคะ ใช่แล้วค่ะเกิดมา
นี่ต้องแบบว่าเป็นแฟชั่นนิสต้าแบบคุณแม่อย่างแน่นอนเลยนะคะ ราตรียาวเกิดมาเลยค่ะคุณผู้ชม